ดูกันเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากันบ้างนะครับ
เรื่องนี้รัฐบาลเร่งส่งเสริมและผลักดัน

มองว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมครับ

ทำให้ไทยยังคงต้องใช้รถยนต์

นานถึงอีก ยี่สิบ ปีครับ
มองว่านโยบายการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า

ต้องเป็นไปตามลำดับของการพัฒนาเทคโนโลยี

ก่อนจะพัฒนาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ

ซึ่งไทยยังต้องใช้เวลาพัฒนาเทคโนโลยี

รวมทั้งต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการส่งเสริมสถานีชาร์จประจุไฟฟ้า
และสนับสนุนมาตรการทางภาษีให้รถมีราคาที่ถูกลง
ในการลงทุนผลิตและประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในไทย
เพราะการนำเข้าชิ้นส่วนและอุปกรณ์ยังมีราคาแพง
กว่าจะมีมาตรการที่ชัดเจนจากภาครัฐ
และความต้องการจากตลาดอย่างแท้จริง
นายองค์อาจพงกิจวรสินประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุว่า
รถยนต์ไฟฟ้ายังมีข้อจำกัดมากมาย
เพราะนอกจากโครงสร้างพื้นฐานของไทยที่ยังไม่อำนวยแล้ว
คุณภาพของแบตเตอรี่ก็คืออุปสรรคหลักที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคโดยตรง
ซึ่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะไม่แพร่หลายภายใน ห้า ปีอย่างแน่นอน
แม้จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลก็ตาม
โดยรถยนต์ที่ใช้น้ำมันจะเป็นรถยนต์หลัก
และเป็นภาหนะหลักไปอีกอย่างน้อยนานถึง ยี่สิบ ปีครับ